เหตุการณ์ที่จะเล่าเนี่ยเกิดขึ้นที่อ่างทอง

ยังไม่หมดจากประเทศไทยสักทีนะ

เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นสองกลุ่มเขาตีกัน
ที่ร้านอาหารปรากฏว่าไม่พอค่ะ

ต่อกันที่โรงพยาบาลอ่างทอง
ทั้งในและนอกห้องฉุกเฉิน
ถามว่าใครเดือดร้อนผู้ป่วยเดือดร้อน
เจ้าหน้าที่พยาบาลเดือดร้อนหมอเดือดร้อน

ที่เกิดขึ้นเรารายงานข่าวกันบ่อยมาก

อันนี้คนที่ถ่ายเป็นคนที่เขาไปใช้บริการของโรงพยาบาล

สักทีเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดที่อ่างทอง

รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต้องลงพื้นที่ไปดูเหตุการณ์
คุมเหตุการณ์ด้วยตนเองเลยนะคะ

ล่าสุดรู้แล้วว่ากลุ่มการก่อเหตุครั้งนี้

ทำร้ายร่างกายนะคะแน่นอน
คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้นะคะ

ก็คือร้านอาหารริมถนน

ทั้งสองฝ่ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทอง

เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันเกิดเหตุ

ที่ร้านอาหารจุดเกิดเหตุจุดแรก
หลังจากนั้นดื่มกันจนเมาแล้วค่ะ

แต่ระหว่างทางที่เดินกลับมาที่โต๊ะเนี่ย

ได้เดินไปสะดุดขาของวัยรุ่นอีกฝ่าย
ก็เลยทำให้อีกฝ่ายเขาไม่พอใจเกิด
การชกต่อยกันขึ้นอันนี้ชนวนการเกิดเหตุนะคะ
ที่สุดแล้วก็บาดเจ็บทั้งสองฝ่าย

ทำร้ายร่างกายต่อที่บริเวณหน้าร้านอาหาร

คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดของร้านเขาก็จับได้แบบนี้นะคะ
ทำร้ายร่างกายกัน

หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เจ็บกันทั้งสองฝ่าย

แต่ไม่จบค่ะเหตุการณ์ไปต่อกันอีกนะคะ

สุดท้ายค่ะเกิดการตะลุมบอลแบบนี้ค่ะ ตอนแรกก่อนจะเข้าห้องน้ำครับ เขาสกัดขาผมก่อนผมก็ไม่อะไร ไปเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บ กลับมาปุ๊บผมก็เดินเดินชนเขา

ก็ได้ให้โอกาสทั้งสองคนได้พูดเท่าเทียมกัน
แต่ปรากฏว่าฟังข้อมูลแล้วหนังคนละม้วนเลยค่ะ

ชื่อจริงก็คือนนทวัฒน์สร้างเขตอายุยี่สิบเก้าปี
ก็ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนบอกว่า
กลุ่มของเขามีสิบสามคน

วันเกิดเหตุหลังจากที่เลิกงานกัน

ถูกฝ่ายนายสุรเชษทำร้ายร่างกายก่อน
แล้วพอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล

เขาก็เลยไปถามอีกฝ่ายหนึ่งว่ามาต่อยเขาทำไม
ปรากฏว่าคำตอบที่ได้รับคือ

จำผิดคนนะคะก็เลยทำให้มีการชกต่อยกันขึ้นที่โรงพยาบาล
ซึ่งเขาบอกว่าก็อยากให้ฟังกลุ่มเขาบ้างนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตัวเขาเองกลุ่มฝ่ายในอาร์มที่มีสิบสามคน

เลือดอาบหน้าแบบนี้ขออนุญาตย้อมสีนะคะ
เพราะว่ามันน่าสยดสยองมากค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงอาร์มกันหน่อยค่ะ
อยู่ดีๆผมก็โดนเลยอะ รู้แค่นี้แล้วผมก็ล่วงไปแล้วพวกพี่เขาก็ไปช่วย นั่นนะครับ แล้วที่เหลือก็มาที่
ไม่รู้จักครับ ที่โรงพยาบาล ก็ไปเจอกันที่โรงพยาบาลเนี่ย คือผมก็ถามเขา ว่าต่อยผมทำไมเขาบอกว่าผิดตัวผิดคนอะไรประมาณนี้

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์บอกว่า
ก็คาดว่าน่าจะสามารถออกหมายจับทั้งสองกลุ่มได้ภายในวันสองวันนี้นะคะ
แล้วก็ความผิดก็ต้องแยกไปตามกระทง
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สองจุดคือที่ร้านอาหารกับที่โรงพยาบาล
แน่นอนนะคะว่ารักษณะพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายสามความผิดคือหนึ่ง
บุกรุกสถานที่ราชการสองทำให้เสียทรัพย์สามทำร้ายร่างกาย

ฟังสุรเชษฟังอาร์มแล้วอยากให้ฟังพยาบาลเจ้าหน้าที่เวรดึกที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
รุ่นทุกคนฟังไว้เลยนะคะเขาบอกไว้เลยว่านี่ไม่มีใครเกรงใจเขาเลย
คนไข้ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่อยากบอกให้รู้ว่าที่นี่ไม่ควร
ที่นี่คือโรงพยาบาลมีไว้ช่วยคนเจ็บไข้ได้ป่วย
ถ้าโรงพยาบาลไม่ปลอดภัยเจ้าหน้าที่ไม่ปลอดภัย
แล้วคนไข้จะปลอดภัยได้ยังไง
ขอจิตสำนึกจงเกิดในประเทศไทย
และขอให้เป็นเรื่องแย่สุดท้ายของโรงพยาบาล

เราก็ได้แต่ภาวนาว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกถึงถาม
ไงว่าไอ้กมลสันดารแบบนี้ทำไมไม่หยุดสักที